เหตุวอสี่สิบครับ เก๋งชนต้นไม้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายครับ
ถนนลำปางเชียงใหม่ขาเข้าลำปางครับ
ใกล้ๆกับมอธรรมศาสตร์ ถอยถอยถอยถอย

โอเค โอเค